คุณผู้ชมครับมาต่อที่เรื่องของมิจฉาชีพกันบ้าง

ใช่ค่ะเพราะว่าผ้าไหมนะคะขึ้นชื่อเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดสุรินทร์
มีลวดลายที่สวยงามก็คือผ้าไหมมัดหมี่นั่นเองนะคะ
ทำให้เหล่ามิจฉาชีพเห็นช่องทางนี้นะคะ

ออกมาเตือนค่ะหลังจากที่มีประชาชนถูกมิจฉาชีพ

ใช้ชื่อว่าเรือนไหมเมืองสุรินทร์
และผ้าไหมยกดอกโบราณประยุ
หลอกขายผ้าไหมให้กับลูกค้าทางเฟซบุ๊กนี้นะคะ
นางประนอมขาวงามประธานเครือข่ายบอกว่า
หลังจากมีลูกค้าสั่งซื้อผ้าไหมผ่านเพจดังกล่าว

หลังจากนั้นเจ้าของเพจไม่ยอมส่งผ้าไหมให้ตามออเดอร์
และไม่ยอมตอบคำถามใดแก่ผู้เสียหายด้วย
ก่อนจะปิดเพจผ้าไหมยกดอกโบราณประยุกต์หนีไป
แต่ยังคงเหลือเพจเรือนไหมเมืองสุรินทร์อยู่นะคะ
ที่ใช้รูปภาพเดิมจากอีกเพจหนึ่งที่ปิดไป

นางประนอมเชื่อว่าผู้ที่เปิดเฟซบุ๊กดังกล่าว

แล้วก็เชื่อว่าเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ด้วย
แต่ไม่สามารถดำเนินการใดได้
เพราะว่าไม่มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
และส่วนใหญ่เป็นคนต่างจังหวัดด้วย
ขณะนี้สามารถรวบรวมลายรายชื่อ
และที่อยู่ผู้เสียหายได้แล้วกว่าสิบรายนะคะ
รวมมูลค่าความเสียหายตอนนี้อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ
คาดว่าน่าจะมีผู้เสียหายอีกจำนวนมากที่ตกเป็นเหยื่อนะคะ
จึงเตือนให้ผู้เสียหายนั้นเข้าแจ้งความ
เพื่อนำตัวมิจฉาชีพไปดำเนินคดีตามกฎหมาย

เจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะคะ